ใครที่อยากจะเฮงอยากจะปังนะ
วันนี้หมอไก่พพาธินีจะพาไปสักการะขอพรแบบปัง
ยักษ์แม่ใหญ่แห่งลุ่มน้ำแม่กลอง
ส่วนจะปังขนาดไหนติดตามกับช่วง

หมอไก่พามาที่วัดนางตะเคียน

วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มีอายุมามากกว่าสี่ร้อยปีแล้วนะคะ
จากเรื่องราวการขอพรและสมหวังของยักษ์แม่ใหญ่ค่ะ
เลยทำให้มีผู้คนมากมายนะคะ
เข้ามากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากค่ะ

ก็คือต้นเรื่องพิกัดเฮงของเราในวันนี้ค่ะ

นอกจากตัวยักษ์แม่ใหญ่เองรวมถึงบริวาร
และในวันนี้นะคะหมอไก่ได้รับเกียรติจากพี่แหม่มค่ะ
พี่แหม่มจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับยักษ์แม่ใหญ่

พาไปไหว้ยักษ์แม่ใหญ่สักนิดนึงค่ะ

อย่างองค์นี้นี่ใช่องค์ยักษ์แม่ใหญ่ไหมคะ?

ยักษ์แม่ใหญ่เนี่ยท่านเป็นใครอะคะ
เป็นคุมเมืองในจังหวัดตำบลนี้
คือว่าคนบริเวณนี้ไม่ค่อยเจ็บป่วยไม่ค่อยเป็นอะไร
แกดูแลหมดปกป้องทุกอย่าง

แล้วตอนแรกเนี่ยมีคนฝันเหรอคะว่าท่านเนี่ยคืออยู่ใต้น้ำ
ใช่แล้วเขาก็ไปจ้างบรรดาน้ำมาหามาอะไรใต้น้ำ
ก็หลายวันเป็นสิบสิบวันอะ
ขึ้นมาเมื่อ สิบสาม เมษายน พศห้า
พอเขาทำบวงสวงเสร็จแม่แกถึงได้ขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้ต้องนานแล้วไปเอารถยกมา
ถึงได้ขึ้นได้ก็มีแต่ตัวมาเสียนไม่มี

แล้วก็มาทำมาตบแต่งจ้างเขาทำเสียนใหม่ขึ้นมา

เนี่ยค่ะแล้วขอพรเรื่องอะไรบ้างนะคะพี่

คนคลอดบุตรแล้วไม่มีน้ำนมก็มาขอน้ำนม

เป็นแล้วไม่หายก็มาขอน้ำนมก็หาย
คนคลอดยากก็มาขอแล้วก็เอามะพร้าวอ่อนมาขอ

แล้วก็เอามะพร้าวอ่อนไปกินทั้งเนื้อทั้งน้ำ
เอาไปกินแล้วก็ไปคลอดไม่ต้องผ่า
ฟังพี่แหม่มแล้วรู้สึกว่าแบบขนลุกขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าแบบคนที่แบบแต่งงานนานแล้วไม่มีลูกอย่างนี้

รีบมาขอเลยได้แน่นอน ได้แน่นอน
ของจังหวัดสมุทรสงคราม ค่ะพี่อย่างที่ไก่สังเกตเห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยค่ะโอ้ดวงตาท่านดูมีพลังอย่าง
มากๆเลยอะค่ะพี่ กลางคืนเนี่ยมาเดินเนี่ยแล้วมามองต้องกลัวนะ มองไปตาก็จะสีฟ้าก็จะมองจ้องดุเลย อืม เอ๊ะแต่กลางวันนี่เห็นเป็นสีแดงนะคะ อ๋อแต่กลางคืนนี่คือจะมองเห็นเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ แล้วอย่างเวลาที่เรามาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะเราสามารถมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรได้บ้างอะคะพี่ ใช่ ใช่
ได้หลายเรื่องขายที่ขายทางขายบ้านแล้วก็เรื่องค้าขาย
สำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่แหม่มอย่างมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะพี่แหม่ม
ค่ะ ค่ะพี่แหม่มค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวพิกัดเฮงในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหนต้องติดตามชมในพิกัดเฮงสวัสดีค่ะ